ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

วันนี้ตกใจนะช่างผมเขาลองทำผม

เกาหลี เกาหลีเกาหลี น่ารัก ถูกต้อง นี่อายุลงมาห้าปีนะฮะ ทรงคล้ายๆมาร์คต้วนป่ะ
จริงเหรอ ช่าง จริงมดทรงนี้ อ่าฮะอ่าอันนี้เปลี่ยนช่างมาเปลี่ยนช่าง ไม่เปลี่ยนช่างคนเดิม
เปลี่ยนทรงแต่ไม่เปลี่ยนช่าง ตอนนี้ช่างคนเดิมกับเลขาเป็นแฟนกันไง
ก็เลยแฮปปี้นางประกาศเป็นแฟนกัน วันไหนวันไหนแบบเลขาเขาลงรูปโป๊ะหน่อยช่างก็เสียใจเนาะ
อะไรนะ คอนเทนต์เป็นแฟนกันยังขายได้เหรอ เอาละสิบสี่พฤษภาคม เป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศ ค่ะ ครับ
เราเท่าเทียมกันคือมีคนละหนึ่งเสียงคนละหนึ่งสิทธิ์ กับบัตรสองใบ ใช่ค่ะ
คนที่เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว ก็เลือกไปเสร็จแล้ว แต่ขณะเดียวกันวันนี้ อืม ค่ะ
อาทิตย์สิบสี่พฤษภาคมเขาจะแยกตามช่วงอายุ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งเนี้ยนะห้าสิบสองล้าน
คนแต่มีคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงก่อนล่วงหน้าแล้วสองล้านกว่าคน
ถูกต้องไหมครับ จริงๆแล้ววันนี้เราลองมาดูว่าผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย ฮะ
เกิดหลังหรือเกิดก่อนนะ เกิดก่อน
เกิดก่อนสองสี่เก้าหนึ่ง ก็คือรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดแล้วล่ะ
รุ่นคนที่แบบพีคอายุอยู่บนสุด แต่กำลังจะบอกให้คุณฟังว่า
เราคิดว่าน้อยใช่ไหม มีเกือบสามล้านคนนะ สองอืม โอ้โห

แล้วคุณคิดดูที่เขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ย
จะแบบว่าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเราจะสรุปให้คุณฟัง
รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยประมาณสองสี่เก้าหนึ่งถึงสอง
คุณรู้ไหมฮะว่ามีจำนวนเท่าไหร่

เยอะนะถือว่าเยอะเนาะ เนี่ย
เหตุผลหนึ่งที่วันนี้คนคิดถึงยุคเก้าสิบยุคแปดสิบ
อยู่ที่ยี่สิบล้านแปด
หมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า คนฮะ ครับ
คือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะเกือบสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เป็นยุคอนาล็อกไปดิจิทัลพอดีตรงกลาง
เรากำลังอยู่ตรงช่วงตรงกลางเนี่ยยุคพวกนี้

ก็คือตั้งแต่คนที่เกิดตั้งแต่ปี สองพัน
ถ้าสองห้าสี่เจ็ดก็คงจะทันสมัยคุณทักษิณถูกต้องไหมครับ

จนถึงสิบหกพฤษภาคมสองห้าสี่แปดเนี่ย

หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนนะ เกือบสองล้านคน

ถูกต้องไหมล่ะ หรือแม้กระทั่ง ครับ
อยู่ที่ไม่ถึงล้านอยู่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน

คาดกันเนว่าน่าจะจบที่สามแสนเจ็ด

โดยประมาณอันนี้คือหมายถึงว่าการคิดสอสอบัญชีรายชื่อ
คือทุกสามแสนเจ็ดจะได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้าครูหาเนี่ย
คุณไปดูก่อนว่าสอสอที่คุณจะเลือกเบอร์อะไร
เพราะแต่ละเขตสอสอจะไม่ตรงกันสักเขตหนึ่ง

แล้วก็พักเนี่ยเราเชื่อว่าพักไม่น่าจะมีปัญหา

โอเคพักมีชื่อแต่ว่าบัญชีรายชื่อไม่มี

ไม่บัญชีรายชื่อคือพักค่ะมีชื่อ
แต่สอสอเขตนะคะ ที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเลข ไม่มี

ใช่ต้องคือแนะนำว่าเราจำเลขเขตของเราดีกว่า

เลือกตั้งล่วงหน้าที่เขียนเขตผิดเขียนอะไรผิด
แล้วเราเองก็ดันจำแต่เลขผู้สมัครไง
ลืมจำว่าตกลงเขตเราเลขที่เท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างนี้

ส่วนในตัวเลขของผู้สมัครสอสอเขตจริงไปดูบอร์ดข้างหน้าได้

ท่านผู้ชมฮะขนาดเดียวกันวันนี้รองผู้ว่า
กรุงเทพมหานครเนี่ยคุณสานนท์หวังสร้างบุญเนี่ย
เปิดเผยหลังจากลงพื้นที่ตรวจกา

ที่หลายคนเนี่ยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่า

ใช่หกสิบ หกสิบกว่าแต่ปีปีนี้เขาบอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็คือมีบัตรสองแบบถูกนำส่งโดยปรายศนีย์เก็บมารักษา
ยันห้องมั่นคงกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ประกอบไว้หนึ่งบัตรเลือกตั้ง
สำหรับที่จะใช้สิบสี่พฤษภาคมประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นใบ
จากทั้งหมดห้าหน่วยเลือกตั้งในเขตพระนครนะฮะกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
ของกรุงเทพเนี่ยดีอย่างหนึ่ง เขามีการไลฟ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ค่ะ
ซึ่งแต่ต่างจังหวัดมันไม่มีเฉพาะในกรุงเทพมี
ส่วนเรื่องการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดห้องมั่นคง
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตว่าทำได้หรือไม่ได้

วันนี้ส่วนการติดกล้องวงจรปิดเพื่อนับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ
เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
กรกตไม่อนุญาตนะฮะ
คือตอนแรกเนี่ย เขาบอกเพื่อความโปร่งใสเนี่ย ทำไมอะ

ประชาชนกรุงเทพได้รู้ว่าใครมาเลือกใคร
เราติดทุกอันแล้วทุกคนร่วมกันเช็ค
ถูกต้องไหมคะทุกคนร่วมกันเช็ค
ปรากฏว่าตอนนี้กรกตไม่อนุญาตให้ทำ
เพราะอะไรฮะกรกตเขาก็มีเหตุผลของเขา
เขาก็บอกว่าเพราะคำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคล

กรทมได้ติดสัญญาณเตือนความเคลื่อนไหวภายในห้อง

เทพ อีกเจ็ดสิบหกจังหวัดตอน นี้ก็ อยู่ในห้องขังอยู่ในตู้ อยู่ในสถาน ที่ที่เขา ที่ เขาทำ กันไว้ ค่ะใช่ โอ้น่ามีทุกจังหวัดเนาะสถานีตำรวจ อ๋อ อะ ฮะจัด เตรียมไว้แต่กรุงเทพก็น่าจะเป็นตัวอย่างอะเนาะ จริงๆ เพราะ ฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันนะฮะคือ ครับ อืม นะครับ
แต่ว่าจริงแล้วเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวช่วยกันสอดส่องได้นะคะ
ถ้าใครรู้สึกว่าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่าดูแล้วมันผิดปกติ
มันมีแอปตาสับปะรดนะคะก็แจ้งไปทางนั้นได้เหมือนกัน
เขาบอกวันนี้ใครใครแจ้งเกี่ยวกับการขายสิทธิ์ขายสิทธิ์

ห้าร้อยเหรอพี่มด ห้าร้อยกับ ล้านที่มันต่างกันมากเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โ หใช่

โอ้โหประเทศเราจะเอาเงินที่ไหนมาแจกประชาชนคนละล้านเอาเงินจากไหน

นั่งอยู่ที่นั่นอยู่ที่ศูนย์เลือกตั้งน่ะ

ฟ้องคุณชูวิทย์ทางแพ่งเรียกเงินหนึ่งร้อยล้านบาท

คือภูมิใจไทยเนี่ยคุณสุประชัยใจสมุทรใช่ไหมคะ
ให้ทนายความของพักเนี่ยออกมาฟ้องคุณชูวิทย

ทำให้คะแนนนิยมของภูมิใจไทยลดลง

อันนั้นฟ้องอาญาสารรับไต่สวนมูลฟ้อง

แพ่งเรื่องเดิมนี่แหละก็คือ
คดีละเมิดและจงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าใจผิด
เรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท

คือพรุ่งนี้มันมีปลาใสใหญ่ทุกพักใช่ไหมคะ

คือภูมิใจไทยขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราว
ไม่ให้คนชุวิตเข้าใกล้บริเวณการปราศัยของภูมิใจไทยเลย
คือห้ามเข้าโชว์ดีซีห้ามอยู่บริเวณโดยรอบเด็ดขาด
มีระยะกำหนดไหมน้องมิ้นหรือว่าห้ามเลย?
โดยบริเวณโดยรอบ โดยรอบโชว์ดีซี

คุณชูวิทย์จะไปแบบดื่มวายแถวนั้นได้ไหม?
ไปอยู่ใกล้ๆอาจจะได้แต่ห้ามไปห้ามไปพูดไปป่วนไง

เพราะมันมีร้านอาหารเยอะนี่ไหมโชว์ดีซี
ใช่แล้วคือหลายคนก็บอกว่าเรียกร้อยล้านเรียกอะไรขนาดนั้น
เขาบอกว่าเขามีสูตรนะในการคำนวณว่าทำไมเขาถึงเรียกหนึ่งร้อยล้านบาท
เขาบอกว่าเขาคำนวณจากงบประมาณการหาเสียงสอสอ
ทั่วประเทศ สี่ร้อย เขต เขตละล้านเก้า

เพราะคุณชุวิตเล่นไปป่วนทำให้คะแนนนิยมของสอสอของพักเขาอะ
มันลดลงลดลงแล้วงบที่เขาลงทุนไปในการหาเสียง
มันก็เลยต้องเรียกให้สมน้ำสมเนื้อนะคะ
ซึ่งเคสอาญานี้ที่ว่าฟ้องเรียกเงินร้อยล้านเนี่ย
สารรับฟ้องแล้วแล้วก็จะนัดสืบพยานครั้งแรกสามกรกฎาคมนะคะ
แต่เรื่องที่ว่าขอให้คุ้มครองชั่วคราว

ไม่ให้เข้าไปฟังปลาใสของภูมิใจไทย
ไม่ให้ไปพูดแสดงความคิดเห็นอะไรรอบเนี่ย
สารยกฟ้องสารยกคำร้องไม่ใช่ยกฟ้อง

คำขอของภูมิใจไทยเนี่ยละเมิดสิทธิส่วนบุคคลประชาชนเกินไป
เพราะมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะสามารถ
ใช่คือความคุ้มครองขอคุ้มครองชั่วคราว
ภูมิใจไทยขอให้สารอนุมัติให้เนี่ยสารไม่ให้

แต่เรื่องที่ว่าฟ้องแพ่งร้อยล้านกับฟ้องอาญาเรื่องหมินประมาท
อันนี้สารรับไต่สวนมูลฟ้องแล้ว
มิถุนายนัดหนึ่งสามกรกฎาอีกนัดหนึ่งนะคะ
ส่วนกรณีที่คุณชุวิตจะแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย
ทางฝั่งทนายความภูมิใจไทยก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร

แต่ขอให้ไม่อยู่ในรัศมีพักที่จะจัดปลาใส

อะ จบจากเรื่องของภูมิใจไทยกับคุณชุวิต
อุ้ยมีใครตบปากแตกอะพี่ศรีอะเลือดซิบเลย

เดี๋ยวช่วงหน้าเราเบรกแป๊บนึงค่ะ สักครู่ฮะ
อะมาพี่ศรี ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ ยังไง

ที่มีประเด็นว่าอยู่ให้แถลงข่าวอยู่
แล้วก็มียูทูบเบอร์มาต่อยนั่นรอบนึงแล้ว
คราวนี้ตบปากแตกพาดหัววันนี้

ปกติร้องอย่างเดียวกลายเป็นว่าพี่ศรีเลือดซิบมุมปากอย่างนี้เลยค่ะ

จริงก็ร้องหลายเรื่องนะร้องสื่อมวลชนด้วยนะ
ร้องสื่อมวลชนเรื่องเรื่องการดีเบตว่าเนี่ย
คุณเอาแต่พักแบบใหญ่ไม่กี่พักมาดีเบตกัน
ถือว่าไม่เป็นธรรมถือว่าเป็นการแบบโน้มเอียง
เผลอการเลือกตั้งจะโมคะเอาพี่ศรีร้องแบบเนี้ย
แล้วก็ไปร้องประเด็นเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของพักเพื่อไทย
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะให้สัมภาษณ์อยู่ให้สัมภาษณ์อีกแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่สูตรมาเลยนะคะร่างใหญ่หน่อย

เดินมาถึงปุ๊บฟาดปากพี่ศรีพึบเข้าไป

ใช่แล้วพี่ศรีก็ขึ้นเลยนะบอกมาทำอะไรทำไมทำแบบนี้อะ
เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วนะอดทนมานานแล้วครับ
ร้องอยู่ได้พร่ำเพรื่อ ร้องเข้าไปนะเกื้อก้าวไกลเพื่อไทยอะฮะ

วันนี้มีคลิปด้วย ลองเป็นอดีตอาจารย์ป่ะลูก

เห็นไหมเลือดกบเลือดซึมเลยอะสองรอบ
ที่พี่ศรีต้องถอดหน้ากากยักษ์ออกให้ดูว่าปากเป็นแผลเนี่ย
รอบแรกนี่คือ สงสารแก โดนยูทูบเบอร์ต่อย
ไม่คือต้องบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการร้อง
คือเป็นสิทธิ์ของเขาจริงที่เขามีสิทธิ์จะร้องเรียน
แต่บางครั้งคนก็ไม่พอใจในการร้องทุกเรื่องของเขา

แต่เรื่องทำร้ายร่างกายคืออันนี้ยังไงก็ผิดกฎหมาย

ซึ่งคนที่มาต่อยพี่ศรีวันนี้เนี่ย

เขาเป็นอาจารย์เกษียณมหาวิทยาลัยเอกชนคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งไม่ได้ตั้งใจมาหาพี่ศรีนะ
เขามาทำธุระตรงนี้พอดีแล้วพอดีได้ยิน
เห็นพี่ศรีกำลังให้สัมภาษณ์ว่าแบบอ้าวร้องอีกแล้วเหรอร้องอีกแล้วใช่ไหม

บอกว่ามันเป็นการร้องที่พร่ำเพลือ
ไม่สร้างสรรค์แล้วก็บ่อนทำลายประชาธิปไตย
อันนี้คือเหตุผลของอาจารย์ท่านนี้
ชื่ออาจารย์ทศพลอืมมีเสียงไหม
การเริ่มจัดของชล้วงค์

พี่ถ่ายแล้ว ขอขอแล้ว ถ่าย ถ่าย

ถ่ายตอนที่พี่ต่อยพี่ศรีใช่ไหมคะ ไม่ผมไม่ได้ถ่ายหรอกตอนต่อยอะผมเข้าไปตบแค่พัวเดียวนั่นเอง ผมตบครับใช้ เราต่อยพี่ศรีเขาบอกพี่

กระทำที่มากเกินเลยไปกว่านี้นะครับ
แต่อย่างไรเสียเราก็ต้อง เอ่อเพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันตัวเอง
เพื่อนฝูงหลายคนก็โทรศัพท์มา ให้กำลังใจ
แล้วก็พร้อมที่จะจัดทีมงาน รักษาความปลอดภัยมาให้
ในการที่จะมายื่นร้องเรียนคงกินน้ำพริกไปได้ไปหลายวัน
ครั้งนี้รู้สึกเจ็บใจหรือว่าโกรธแค้นไหมฮะ ไม่

สื่อก็ใจร้ายนะไม่ให้พี่ศรีแกซับลงซับเลือดก่อนเลยเนี่ย

แต่เอาจริงคืออย่างที่บอกว่าย้ำคือเป็นสิทธิ์ของเขาจริงที่เขาจะ
ไม่ใช่แค่พี่ศรีคนเดียวนะถ้าใครอยากไปร้องแบบพี่ศรีก็ร้องได้
เป็นสิทธิ์ของประชาชนถูกต้องเป็นสิทธิ์ของคนอีกกลุ่มที่ไม่พอใจพี่ศรีเหมือนกัน
แต่ย้ำว่าคุณจะไม่พอใจอะไรยังไงกันก็ตามความรุนแรงคุณใช้ไม่ได้
ไม่ว่ากรณีไหนทั้งปวงมันไม่ได้จริงมันผิดกฎหมาย
ซึ่งถ้าจำกันได้เคสก่อนเนี่ยที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มาชกพี่ศรีค่ะ
พี่ศรีก็ไปแจ้งความนะคะแล้วแกเรียกล้านหนึ่ง เหมือนกัน
ซึ่งไอ้เคสนี้ยังไม่จบนะเพราะว่าทางยูทูบเบอร์เนี่ยเขาไม่ยินยอมที่จะจ่าย
เคสนี้พี่ศรีหลังจากโดนตบปากแตกไปปุ๊บไปสอนอทุ่งสองห้องเลยนะคะ
แจ้งความคดีทำร้ายร่างกายเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อเอาไปรับรองแพทย์เนี่ย

ผมก็จะเรียกเคสนี้หนึ่งล้านบาทเหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะยังไงอะแต่ว่าก็คือเรียกล้านหนึ่งเลย
เขาก็บอกว่านี่มีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกว่า
ต่อไปนี่พี่ศรีอาจจะต้อง ใส่ฟันยาง เวลามาร้อง มีกาดแล้วเนาะ ต้องมี
คุณผู้ชมคอมเมนต์อย่างนี้จริงว่าสงสัยต่อไปพี่ศรีต้องใส่ฟันยางเวลามาลองหรือเปล่า

เพราะว่าเขาไม่ รู้ตัว ว่ามาจากไหน แต่แกก็ไปร้องกกตกกตแกก็ร้องไหม หรือคนก็รอให้ลุ้นให้แกร้องหรืออะไรยังไง ยัง อ่า ยัง ยัง อืม
แต่ว่าคือจริงก็ต้องยอมรับว่า
หลายคนจะชอบมองว่าเขาร้องหนักไปฝั่งเดียวใช่ไหมคะ
แต่มันก็มีบางเคสที่เขาร้องอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ
น้ำหนักอาจจะ ไม่ balance กันแต่เขาก็ร้องในสิ่งที่เขาเห็นว่าควรจะร้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่
นะฮะโอ้ต้องใส่ หมวกกันน็อกไปจะไปร้องแล้วอะตอนเนี้ยนั่นแหละค่ะ

ก็อาจจะต้องมีคนคือสมมุติถ้าพี่ศรีจะไปร้องอะไรอีก

เพราะตอนนั้นพวกมิ้นไปอย่างเงี้ย ตอนนั้นไปเราเขามี standby อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว

จะไปเงียบหรือไม่เงียบมันเป็นสิทธิ์ของเขาไง

อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงถ้าพูดแบบมองในแง่ของข้อเท็จจริงนะคะ มันก็ไม่ควรไปอยู่แล้วมันไม่ควรแบบ ทำร้ายร่างกายกัน ไง อ่าฮะใช่ แต่ พี่เคยเจอเจอพี่ศรีถ่ายรายการด้วยกันแกเป็นคนน่า รักนะ นิสัยน่ารักเลยเป็นคนแบบ ง่ายๆ เป็นไงคะ
แล้วก็เป็นคนแกเป็นนักร้องจริงมาก่อนด้วยนะ
ร้องเพลงอะนะ เมื่อก่อนแกเป็นนักร้อง

ใช่นักร้องเพลงเลยเมื่อก่อนเนี่ยแกร้องเป็นประจำ
แกมีวงแบบวงประจำแบบหมู่บ้านของตัวเอง
ไปร้องงานประกวดตามแบบบ้านจังหวัดของตัวเอง

แล้วแกเป็นนักร้องจริงแล้วโตขึ้นแก
แกก็มาทางด้านนี้เพราะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นทนายความ
แล้วเขาก็ไปกับคุณพ่อตั้งแต่เด็กเลย
เขาก็เลยรู้จักกับทนายความเยอะแยะมากมาย
ตั้งแต่เด็กเลยเขาก็เลยชอบการเป็นทนายแบบนี้
การร้องแบบนี้แล้วเขาก็ไปเรียนนิติมาด้วย

อยากเห็นเหมือนกันนะคืออยากเห็นเขาในบทบาทนักร้องจริง
ที่ไม่ได้ เป็นการแบบร้องเรียนเหมือนฉายาที่คนอื่นตั้งให้อ่าฮะ
น่าจะแบบว่าพลิกคาแรคเตอร์ดีถูกต้อง

แรงเนอะ

ใช่ แกเพิ่งมีลูกน้อยนะ
แกเพิ่งคลอดไปเมื่อต้น ถูกต้องนะครับ

หลังจากเรื่องราวของอดีตพระคมนะครับ
ที่มีคดีความถูกจับไปตอนนี้เนี่ย
ฮิ้วอีกหกสมุนนะครับสมีคมนะครับ
ฝากขังคดียักยอกเงินวัดเนี่ย
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยสองร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับ
เยอะมากฮะยื่นค้านประกันตัวเพราะว่า

จากกรณีอดีตพระอาจารย์คมอภิวโรนะครับ
อายุสามสิบเก้าปีหรือสมีคมครับ
ร่วมกับพวกยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีนะครับ
กว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจากพยานหลักฐานที่มีอยู่
ยังพบผู้กระทำผิดเพียงแค่เก้ารายครับ
ส่วนจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกหรือไม่

หากพบว่ามีเพิ่มก็จะถูกดำเนินคดีนะครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้เบิกตัว
นายบุญส่งหรือว่าพระบุญส่งนะครับ
ผ่านภูวงนะครับอายุ สามสิบสี่ ปี

ย่อยชาอายุ สี่สิบสอง ปี
นายนัทพัฒน์นะครับหรือว่าพระนัทพัฒน์นะครับผมนะ
ตั้งใจสนองอายุ สามสิบหก ปี
นายบุญเหลือหรือว่าพระบุญเหลือนะครับโพทอง

นายธนกฤษนะครับหรือว่าพระธนกฤษ
ยศสุรินนะครับอายุ สามสิบสี่ ปี
และหกนายบุญศักดิ์พัทรโกศลนะครับอายุสี่สิบห้าปี
คนขับรถวัดป่าธรรมคีรีนะครับหกผู้ต้องหาเนี่ยให้คดี
ในคดีร่วมกันยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีสองร้อยแปดสิบล้านบาท
ออกจากห้องคุมขังนะครับเพื่อนำตัวส่ง
พร้อมเตรียมแบบยื่นคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างมากครับคุณผู้ชม
รวมถึงเกรงว่าจะหลบหนีนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหกราย
ทั้งหมดเนี่ยให้การยอมรับว่าต้องทำตามคำสั่งของอดีตพระอาจารย์คมครับ
เนื่องจากเป็นผู้ที่มีบทบาทมากที่สุดของวัดพระ
เพราะว่าเป็นผู้คอยจัดหาปัจจัยต่างมาสร้างหรือว่าพัฒนาวัด
ทำให้พระลูกวัดทุกรูปเกรงใจยอมทำตามโดยจากคำให้การเนี่ย
ทั้งหมดล้วนเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนั่นเองนะครับ
โอ้โหสองร้อยแปดสิบ ไหนใครบอกใครไปเมาเปิ้ลว่าสามสี่ร้อยล้านแล้วเจอ

คือสองร้อยแปดสิบกว่าล้านนี่เขากำลังสืบขยายผลเพิ่มเติมอยู่อะค่ะ

คือ เป็นแก๊งเลย จริงๆเออโอ้โห ทำเป็นทีมฮะมันนี่ไฮเลยอย่างนี้

โอ้โหดู ครับ แต่ ตอนนี้คนที่มีคดีก็คือที่โดนจับมาเนี่ยก็คือยังสามคนนี้อยู่นะที่แบบ

พระหมอ อดีต พระหมออดีต พระคม แล้วก็น้องสาว อ่าอดีตพระหมออดีตพระคมแล้วก็น้อง สาว
ใช่นะครับตอนนี้ก็กำลังหาว่ามีใครเนี่ยมีร่วมขบวนการนี้เพิ่มเติมหรือไม่
นะครับผม ตอนนี้ก็รวบอีกหกรายด้วยกัน ใช่ค่ะ อืม
อืมนะครับก็ต้องตามกันต่อว่าจะมีแบบไปซ่อนไว้ตรงไหนอีกบ้างเพราะว่า
อยู่ในภูเขาเหรอเธอ เขาบอกว่ายังไม่น่าหมดแค่นี้ อุ้ย
มีในกุฏิมีหลังเขามีฝังดินมีอยู่ในห้องเก็บบาทห้องเก็บสบาย
เขาบอกมีแบบตรงซอกหลืบเขาก็มีด้วยน้องมิ้น
อย่างนี้คน ที่ทำบุญ เป็นทองมาขอคืนได้ไหม ใช่ เงินสด
ก็เนี่ยเขาก็คุยกันอยู่ว่าจะยังไงแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ทำบุญเขา
มีหลักฐานไหมอะน้องมิ้นอย่างเงี้ยเวลา อ๋อต้องออกให้เนาะอ๋อ มีสิใบอนุโมทนาบุญไง อะเบรกกันสักครู่สอดอสไตล์ น้อยอกน้อยใจบอกอู้ นี่ฮะ
พูดเจตนาดี แต่โดนเรียกส่องเน็ตไอดอลไปโปรโมทเว็บดังหรือเปล่า
ปรากฏโดนปรับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เด็ดกว่านั้นก็บอกเดี๋ยวมีดารา

พี่ก็นั่งเดากับแองจี้อยู่ใครวะ
มาใหม่เหรอ ดาราพอพานมีครอบครัวแล้วอายุประมาณสี่สิบ กับ
ดาราสาวรุ่นใหม่อายุ๒๐
ดาราพอพานมีครอบครัวแล้ว ผู้ชายร่วม
ร่วมหุ้นกันไปร่วมหุ้นกับไฮโซท่านหนึ่งผมสั้น
ชื่อเป็นขนมหวานไฮโซชื่อขนมหวาน
ร่วมกันทำเว็บพนันอะอ๋อจริงเหรอ

หน้าสักครู่ครับ ยังไงครับคุณแม่ฮะ

ใช่ไหมที่เขาชื่อเส้นได้ของสอดอสไตล์
ก็มาพร้อมกับทนายความ พบกับผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติด
แล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยคุณพงศธรอินอำนวยนะฮะ
เขาบอกว่ามาสอบปากคำแต่ในฐานะพยาน
คือเอาเลยเรื่อง นางไลท์ไงเธอ อืม
นางก็บอกนางเสียไปหลายสิบล้านหมดเนื้อหมดตัว

ปรากฏว่านางไลฟ์ไปไลฟ์มาเสียเงินให้กับเว็บพนัน ครับ

พร้อมกับชี้แจงว่าแหมมีความสนิทสนมกับนายแทนไทย
นรงกูลแล้วก็นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เนี่ยหรือนอส
ซึ่งตอนนี้เขามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับเว็บพนันอยู่เนาะ ฟอกเงินด้วย
โดยเส้นได้เนี่ยเขาเปิดเผยว่าตนเนี่ยนำเอกสารเกี่ยวกับรายได้
แล้วก็เส้นทางการเงินรวมถึงคอร์สการเรียนต่างที่ตนไปเจอกับบุคคล
ที่ปรากฏตามข่าวคือคอร์สตอนนี้เขานิยมไปเรียนคอร์สกันเนาะ
เขาบอกเขาไปเจอกันไปเรียนกันเป็นหมู่คณะ
ไม่มีเส้นทางการเงินเชื่อมถึงกัน
มีเพียงแค่เลี้ยงเหล้าหรือยืมเงินสามร้อยบาท
เพื่อซื้อผ้าโพกหัวขนาดอยู่ต่างประเทศด้วยกันเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องเว็บพนันออนไลน์นั้นจบไปแล้ว
โดยตำรวจกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
เขาได้ส่งคดีถึงศาลแล้วก็จ่ายค่าปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ซึ่งตนเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไปเชื่อมโยงอะไรกับเขา
ตัวเองทำธุรกิจสะอาด
แต่ยอมรับว่าผิดพลาดที่ไปรู้จักกับคนที่ชักชวนไปเล่นการพนัน
มีเน็ตไอดอลบางคนโปรโมทเว็บพนันได้เงินเป็นแสนมีไหม
พอออกมาเตือนกลับโดนอย่างนางก็เสียอกเสียใจนางว่าอย่างนั้น
ขนาดเดียวกันวันนี้โลกออนไลน์ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันอีกแล้ว
ตามแผนได้อีกแล้วฮะ อัจฉริยะ แฉสองดาราดัง กับอีกหนึ่งไฮโซ
หุ้นเปิดเว็บพนันจากไม่รวยตอนนี้มีพันล้านว่ะ

ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเขาเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อมอบเอกสารหลักฐานให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับดาราดัง
อ่า กับไฮโซสาวที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ครับ
จริยะก็เปิดเผยอย่างนี้ครับดาราสองคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวเนี่ย
พอพาน อายุสี่สิบปี มีครอบครัวแล้ว พอพาน อืม อือฮึ
อีกคนเป็นดาราหญิง วัยรุ่น ผมสั้น
อายุประมาณสักยี่สิบปี

ทั้งคู่ทุกวันนี้ยังมีผลงานวงการบันเทิงอยู่ทั้ง

ดาราทั้งสองคน
ร่วมกับไฮโซ

อายุประมาณยี่สิบปี
ชื่อเล่นเป็นขนมว่ะ

อันนี้ไฮโซไง ไฮโซชื่อเล่นเป็นขนม

แล้วจะมาเล่นละครทำไม วะต้อง ร้อยเว็บไซต์ เป็น ร้อยเลยเห รอ เป็นร้อยเว็บไซต์อ๋อ

รับแทงพนันทุกเพศเปิดมานานแล้วตั้งแต่ไฮโซยังไม่รวย
จนปัจจุบันเป็นไฮโซร่ำรวย

จริยะเขาบอกการส่งมอบหลักฐานในครั้งนี้เนื่องจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้
ตนจึงขอส่งมอบให้กับตำรวจ ไซเบอร์ ให้ไปสืบสวนขยายผลต่อครับ อือฮึ
เพื่อมาจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไป
โดยดาราและไฮโซกลุ่มนี้ยังไม่เคยปรากฏชื่อในข่าวเลย
โอ้ นะฮะเจอไหมน้องมิ้น ไม่
ไม่เจอนะ เห็นบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ก็เลยลอง search ดูว่าดาราชายพอพานอายุสี่สิบ
ไม่มีที่พอพานเลยค่ะ
เขาบอกมีเป็นพันพันล้าน โอ้โห โอ้คราวนี้อัน พันล้านเลยเหรอ
ข่าวใหญ่นะเนี่ยถ้าติดตามนั้น
ใครอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงไม่แอปด้วยคนนี้ไม่แอปสาบานอยากรู้ ไม่ใช่ค่ะไฮโซทองหยอดไม่มีค่ะ ใครไฮโซทองหยอด ขนมมีอะไรวะโดนัท มีอะไร ไม่คุณผู้ชมตอบมา พี่มดเดี๋ยวก่อน
บ้าง ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้น อย่าไปไล่อย่าไปอย่าเพิ่งไปไล่ ขนมหวาน ขนมหวาน พี่อย่าเพิ่งไปไล่ชื่อเดี๋ยวไปโดนชื่อใครขึ้นมาเดี๋ยวเขาฟ้องพี่นะอืมอย่าไปไล่ อย่าเพิ่งไปไล่ ใช่วะ อย่าเพิ่งไปไล่อย่าเพิ่ง อ่าฮะ ส่งมาให้หน่อยสิอันนี้
หญิงนั้นยัง ไม่ตอนแต่คนที่เขาส่งมาดารา คนนั้นไม่ใช่ดารา คนส่งมา ลอดช่องน้ำกะทิ คนที่
เขาส่งมามันไม่ใช่ดาราไง อันนี้ดาราซุปเปอร์สตาร์ เขาก็เป็นดาราแม่ เขา เขาก็ดังไงมด

คุณผู้ชมทราบไหมฮะในในในในโซเชียลมีไหมมีต้องในโซเชียลต้องมีเดาบ้างแล้วล่ะ

จ่ามงกุฎขนมคกลอดช่องน้ำกะทิ

อะไรอะพี่มดใครส่งมาเนี่ย ใครอะ

สักครู่เดียวฮะเดี๋ยวกลับมา โอ้โห
โซเชียลมดกำลังตามหาพอพานกันใหญ่เลย
นี่ยังเดาขนมหวานกันไม่จบเลยนะคะเนี่ย

มีเพิ่มเติมแต่ว่าไม่กล้าพูดเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยง
วันนี้หลังจากที่ต้องส่งกำลังใจไปให้เยอะเลยนะครับ

บิ๊กดีเบตต้องยอมรับเป็นเวทีของทางช่องเจ็ดเขานั่นแหละ

เป็นผู้ประกาศข่าวที่น่าจับตามองมาก
ปรากฏเกิดเหตุวูบหมดสติระหว่างทำอีเวนต์ของช่อง

เอสกันตะพงเนี่ยถูกนำส่งตัวโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
ทำกลางความเป็นห่วงของทุกคน

เอสเนี่ยวูบหมดสติไปล้มลงไป
ขนาดที่กำลังทำงานอยู่ด้วยนะฮะ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เข้ามาประถมพยาบาลอย่างรวดเร็ว
แล้วก็โชคดีก็คือนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้สุด

หลังจากนั้นแพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ทางช่องเจ็ดก็ปรึกษาแพทย์
แล้วก็พูดคุยกับทางครอบครัวอยู่ตลอดนี่นะครับ
ว่ามีการตอบสนอง การรักษาแล้ว
ส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตต่อไปเป็นระยะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลแล้วล่ะ

คือหลายคนเป็นห่วงมากเพราะว่าข่าวแรกที่ออกมาเมื่อวานนี้คือ

อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคุณเอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอให้

ส่วนใหญ่คือเอาจริงนะคนแข็งแรงตอนนี้
หนึ่งในพี่ได้ข่าวว่าแต่ละต่างจังหวัดน่ะ

เขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังเจอแบบกับอากาศ
มันร้อนแบบว่ามันคือเหมือนเหมือนอยู่ในโดมอะ
โดมแล้วก็แบบว่าปล่อยเตาอบเตาอบอะ
แล้วปรากฏว่าทุกอย่างคือยังทำงานปกติ

ใช่แล้วก็เป็นพิธีกรที่เป็นรุ่นใหม่ไฟแรง
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าน่าจับตามองของทางช่องด้วย
รู้สึกจะเคยเล่นละครกับรถเมย์ด้วยหรือเปล่า

ถูกต้องนะฮะแต่ช่วงที่คุณเอสเนี่ย

คือเริ่มมาจากการหน้าซีดก่อนตอนทำรายการ
ตอนทำดีเบตนี่แหละหน้าซีดเสร็จแล้วก็

แต่โชคดีมีทีมงานคอยอุ้มไว้ได้ทัน

ไม่ใช่กลางวันนะเย็นเย็นทุ่มสองทุ่ม ไม่ดูชุดที่ใส่

แล้วเขาบอกว่ามันบวกกับพักผ่อนน้อยด้วย
เป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นทั้งคนคิดสคริปต์

วันหนึ่งเนี่ยนอนน้อยมาก
เขาก็เลยอาจจะมีอาการสะสมมารวมทั้งสุขภาพร่างกายด้วยหรือเปล่า

ถ้าจำได้มันมีข่าวที่ว่าเป็นพิธีกร

อยู่แล้วอยู่ก็รู้สึกวิวอะ

เออหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊ม หลายรอบ ที่ช่องวัน

น้องกีเกียรติอะ แล้วที่สำคัญคือเขาหยุดหายใจไปสี่รอบมด น่ากลัวมาก

พอตื่นขึ้นมาลอยแบบปั๊มหัวใจ หมอต้องปั๊ม

ไม่ขนาดดูสิไม่ใช่คนเท่าคนแก่นะตัวเอง

ของพี่เอสนี่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นด้วย

เป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราแล้วไม่มีละไม่

คือเป็นลมในตลาดที่เขาขายของที่ราชพร้าว

แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้สึกตัวแต่ว่า

ติดเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอคุณหมอเช็คอาการว่า
ล่าสุดเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากอะไร
คือเอาง่ายตอนนี้ต้องระวังตัวเองได้อย่างเดียวอะ คือเข้าใจนะ น้องมด
ว่ามันลำบากมากเลยเพราะบางคนบอกว่าเออ บางคนมีแอร์อยู่บางคนบอกแล้วเขาจะไปเอาแอร์ที่ไหนอยู่ อืม
ใช่ ทำมาหากินอะ ถูกต้องป่ะ ณตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือดื่มน้ำเยอะก็ไม่รู้จะช่วยได้เท่าไหร่
คือพยายามสังเกตตัวเองด้วยถ้าเริ่มรู้สึกอะไรให้มันผิดปกติไปนิดนึง
แบบอยู่ทำไมมันเหนื่อยง่ายจังหรือรู้สึกแบบ
มันหายใจแปลกหายใจแล้วเหนื่อยหรือวิวหรืออะไรอย่างนี้
คืออย่างน้อยหาหมอก่อน คืออย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเออไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีมันแป๊บเดียว เช็คอาการตัวเองก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อน
มาถึงเรื่องราวของน้องพิงกี้กันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า
หัวใจอาจจะสีชมพูนิดนึงนะครับผมล่าสุดนะทีมเขาบอกว่ามีแบบไปจับพิรุษน้องพิงกี้สาวิกานะครับ
ตอบคำถามรู้สึกว่าตอนนี้ตอบคำถาม
ก็อึกอักอึกอักนะฮะแล้วก็เขินหน้าแดงหนักมากเลยทีเดียว
หลังถูกถามถึงพี่ต่อเต่านั่นเอง หลังจากที่มีข่าวคู่รักยุค เก้าสิบ
ซุ่มปลูกต้นรักแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับมีดาราหลายคนเนี่ยที่ถูกโยง
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือน้องพิงกี้สาวิกากับคุณตุ้ยธีรพัฒน์นั่นเองนะครับ
ล่าสุดใน ติ๊กต็อก ของบอสเอกครับได้โพสต์คลิปที่เจ้าตัวอาสาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ถามเรื่องพี่ต่อเต่าจากน้องพิงกี้ซึ่งในคลิปดังกล่าวนะครับ
พิงกี้มีการเลิกลักครับอึกอักไม่ยอมตอบคำถามเรื่องพี่ต่อเต่า
ก่อนจะยิ้มแล้วก็หัวเราะนะครับพร้อมกับเลี่ยงตอบว่าชอบกินขนมตุ๊บตับ

หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์แซว
ในการเขินของน้องพิงกี้ที่ถูกถามถึงพี่ต่อเต่าอย่างมากมายนะครับ นั่นแหละ
อ้าวก่อนไปเป็นคลิปที่แบบว่าวันนี้มีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ยิ้มออกแน่นอนคุณวูดดี้เขามีโอกาสสัมภาษณ์

เขาก็ถามว่าคุณประวิทย์เนี่ยเคยมีแฟนไหมบอกแม่
เมื่อก่อนเป็นไงฮะส่งไลน์หรอกโอ๊ย สมัยผมไม่มีไลน์หรอกเออ
เขียนจดหมายป่ะ เขียนจดหมาย เมื่อก่อนพลเอกประวิตรเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
ตัวจริง ดูท่าเดินก็รู้เลยว่าตัวจริง เออ ก็เต้นได้นะ ตัวจริงสิครับ อ่า นี่

นี่ต้องเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง เตรียมทรงเตรียมทรง

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ไม่กว่าเดิม
ค่อยเลยล่ะ